เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่นนทบุรีหน่อยหมู่บ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่ง
ชาวบ้านบอกว่าอะไรกันนี่ อยู่ดีวัยรุ่นเนี่ยไล่มายิงกันในหมู่บ้าน
แล้วมีคันนึงเนี่ยเขาขับรถหลบหนีแต่ไปชนรถชาวบ้านพังไปหลายคันเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันหลายอย่างเหลือเกินนะครับเอาตรงนี้ก่อน
ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เห็นไหมฮะ
มีผู้หญิงคนนึงมาดึงตัวบอกอย่ายิงอย่ายิง
สุดท้ายเนี่ยไปเอารถกันแล้วก็ไล่ตามเขา

คันสีดำคันนั้นที่ถอยรถแล้วหนีไปเนี่ย ไปชนรถชาวบ้านอีกหลายคันนะฮะ
นี่เห็นไหมมีเสียงปืนด้วย ชาวบ้านที่อยู่ข้างบนนี่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ค่ะ
เห็นไหม แล้วไปชนรถอีกหลายคันนะฮะ
เสียงปึ้งปังปึ้งปังเนี่ยชนคันนู้นชนคันนี้ด้วยนะฮะ
แล้วตรงนั้นรถจอดอยู่หลายคันเลยอะ

เอาปืนวิ่งไล่อย่างเงี้ย อุ้ย อะนี่ กลับรถ นู่น นี่ตอนแรกอันนี้ตอนแรกเห็นไหมนี่เอาปืน
มาจ่อนี่แล้วโอ้โหนี่
คนนั่งอยู่ท้ายกระบะด้วยนะ แล้วนี่ลั่นไกลด้วยอะ
นี่เป็นตึกสี่สิบบ้านเอื้ออาทรนะฮะ หรือว่าวัดกู้สองนะครับบ้านเอื้ออาทรตรงนี้ที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
คนที่อยู่ในพื้นที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับท่านผู้ชม
ครับ รถนี่พังไปหลายคันนะฮะรถของชาวบ้าน หลังจากที่มีเรื่องมีราวกันอยู่เนี่ย ตำรวจสภ.ปากเกร็ดได้รับ
แจ้งก็มาที่ที่เกิดเหตุแต่ตอนนั้นทั้งสองฝ่าย แยกย้าย สลายตัวกันไปหมดแล้ว
หลายคันเลยทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดที่เกิดเหตุเป็นสามแยกในพื้นที่บ้านเอื้ออาทรวัดกู้สองนะฮะ
ก็ยังมีพวกเศษไฟท้ายของรถกระบะ
ที่เขาถอยหนีกลุ่มคู่กรณีฮะ

โดนชนคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับ
ภาพตัวแรกนี่ฮะนี่รถกระบะคันสีดำมากันห้าหกคน
หลังกระบะนะผู้หญิงเยอะด้วย
ขับเข้าไปในซอยห่างจากจุดเกิดเหตุ
ในคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้สักห้าสิบเมตร
แล้วก็ลงมาเนี่ยข้างในก็ลงมานี่มีเสื้อแดงคนนี้เห็นไหม
มาทุบทุบทุบเนี่ยเห็นไหมที่เหลือก็วิ่งหนีกัน
แล้วมีข้างบนอยู่อีกสองคนนะผู้หญิง ใช่
ท้ายรถกระบะ อันตรายมากนะเนี่ย
คือกระบะคันสีดำพอขับมาถึงอะเหมือนกับคนเสื้อแดงอะ
ยืนรออยู่แล้ว คิดว่าคงจะเป็นคู่อริจะมา ค่ะวิ่งเข้ามาหา
จะมาเอาเรื่องอะไรกันยังไงเนี่ยแต่กลายเป็นว่ากระบะเนี่ย
ถอยหลังหนี เพราะคงเห็นว่าอีกฝั่งนึง ค่ะ
อยู่กันเยอะหรือยังไงนี่อีกมุมหนึ่งเห็นไหม
เดินไล่ตาม แล้วอีกอย่างหนึ่งกระบะเสื้อแดงคนคนเสื้อแดงมีปืนด้วยไง
กระบะก็ถอยหนีนะฮะ แล้วตอนถอยหนีนี่แหละชนรถชาวบ้านคันนู้นคันนี้คันนั้นเยอะแยะไปหมด
ไงนี่ไงนี่ไง เห็นไหม โอ้โห คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งเนี่ยคุณจอยนะคุณจอยบอกว่าเมื่อคืนสักตีหนึ่ง
วัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันนี่ในพื้นที่ตรงนี้ แล้วมีวัยรุ่นชายคนหนึ่งถือปืนมาด้วย
อีกกลุ่มหนึ่งก็ขับรถกระบะถอยหนี จนไปชนรถของชาวบ้านในพื้นที่พังเสียหายไปหมด
จากนั้นมีจักรยานยนต์กลุ่มวัยรุ่นคันอื่นเนี่ย ขี่ไล่ตามกันอีกไม่รู้ใครเป็นใคร
สุดท้ายเนี่ยกระบะก็ขับหนีไปเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ประมาณ สองสาม นาที ค่ะ
ช่วงเวลาเกิดเหตุน่าจะประมาณนาทีหรือสองนาทีได้ค่ะ
ช่วงช่วงที่หนูมาเห็นเพราะหนูจะมาเห็นช่วงท้ายอะค่ะ

ก็เลยให้คิดว่าน่าจะเป็นหัวตีกันปกติไม่มีอะไร
แล้วพอเสร็จจากหลังจากนั้นก็เห็นแล้วว่าเริ่มแบบมีวิ่งไล่วิ่งวิ่งไล่กันแล้วก็มีชนรถชนคนนะคะ
แล้วก็มีการใช้ปืนอะไรประมาณนี้ค่ะน่าจะเป็นปืนประดิษฐ์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ
รถที่ถูกชนพังเสียหายเนี่ยมีอยู่หลายคันนะครับอย่างรถเก๋งคันหนึ่งคันสีดำท้ายรถนี่พังยับเยิน
โอ้โหนี่กระบะสีขาวกระจกรถฝั่งคนขับก็ถูกชนจนหัก มีรถแท็กซี่ คันหนึ่ง ก็เสียหายอีกหลายจุด
นี่กระบะนะฮะ เราคุยกับคุณทองนะเป็นเจ้าของรถเก๋งคันสีดำบอกว่าเพิ่งมารู้ว่ารถถูกชนก็ตอนเช้าแล้ว
ตื่นมาก็เจอไงนี่ฮะเลยไปแจ้งความเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ พอดีเขาก่อนหน้านี้เขาแจ้งเบื้องต้นแล้วว่า มีวัยรุ่นตีกันนะครับ อยู่ที่เอื้อเมื่อคืนนี้ ก็มีมีแม่ค้าทุเรียนผมรู้จักกันนะเขาก็เลยเอาผ้ามาคลุมให้ ผมก็ตกใจเอ๊ะ ทำไมรถผมเป็นอย่างนี้เยอะ ก็ไปดึงผ้าดูอืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ
กระจกหลังแตก อืม อ่าครับเขาก็เลยบอกพอดีเขาลงมาพอดี
คุมให้เองแหละผมก็เลยยกมือไหว้เขาขอบคุณมากพี่เขาบอกเมื่อคืนฝนมันตก

คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปเนี่ย
วัยรุ่นสองฝั่งนี้ยังไม่มีใครแจ้งความใคร

ตอนนี้ผู้ที่มาแจ้งความคือชาวบ้านที่รถถูกชนเสียหาย

อันนี้น้องจะเอายังไงกันเนี่ย
จะไปถามหาความรับผิดชอบจากเขาก็คงไม่ได้หรอมั้ง